ทีนี้ค่ะมาดูเหตุการณ์ฆ่ากันตายที่นครราชศรีมานะคะ
เป็นกรณีคนงานก่อสร้างเขาก็ทำงานไซส์งานเดียวกันนี่แหละค่ะ
นั่งดื่มเหล้ากันสามคนนายดำนายสมทรงแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกคนนึง
นายดำเนี่ยขอยืมเงินนายสมทรงร้อยหนึ่ง
แต่นายสมทรงบอกว่าให้ไม่ได้หรอกเงินนี้ต้องเอาไปใช้จ่ายในครอบครัว
ดำก็เลยโมโหยืมเงินเขาเขาไม่ให้โมโหเขาด้วย

โมโหแล้วก็ทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยเอามีดแทงแล้วก็เอามีดปาดคอ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านสุขาวดีค่ะ
หมู่แปดตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เจ้าของหอพักชื่อว่านายสุรพลแยกโคกสูงอายุหกสิบหกปีแล้วนะคะ
เจ้าของหอพักก็พาไปชี้จุดเลยที่เป็นจุดฆ่ากันตายค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสมทรงคูณขุนทศอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของหอพักเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ตัวนายสมทรงผู้ตายกับภรรยา
พร้อมด้วยคนก่อเหตุที่ชื่อว่านายดำหรือนายธนงศักดิ์งามเลิศอายุ สี่สิบสี่ ปี
มาขอเช่าห้องพักอยู่เป็นการเช่าชั่วคราวนะคะ
ระหว่างที่เขาทำงานรับเหมาก่อสร้างโครงการหลังคาในพื้นที่ตรงนั้น
เจ้าของหอพักก็เลยให้เช่าราคาเดือนละ หนึ่งพัน บาท
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายสมทรงนายดำ
เพื่อนร่วมงานที่ทำงานในไซส์งานก่อสร้างเนี่ยรวมแล้วสามคนนะ

เพื่อนร่วมงานอีกคนนึงที่นั่งดื่มเหล้าด้วย
ก็คือนายกมลฤทธิ์เป็นบุญอายุสี่สิบสามปี
แต่สุดท้ายเนี่ยพอนั่งดื่มเหล้ากันไปดื่มเหล้ากันมา

ในดำขอยืมเงินนายสมทรง
แต่นายสมทรงปฏิเสธไม่ให้

ค่ะ นายดำก็เลยใช้มีดกระหน่ำแทงตามลำตัวแล้วก็ปาดคอซ้ำไปด้วยนะคะ
รวมแล้วห้าแผลจนนายสมทรงเสียชีวิตอยู่ในห้องพักค่ะ
ก็รู้ว่าในดำนี่แหละเป็นคนก่อเหตุ
สาเหตุก็เพราะว่าในดำมาขอยืมเงินนายสมทรง
แต่นายสมทรงบอกว่าจะเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
ชกหน้านายสมทรงไปด้วยครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
หลังจากนั้นนายดำก็เลยใช้มีดกระหน่ำแทงแล้วก็ปาดคอค่ะ

ก็เป็นคดีที่ เป็นที่สนใจนะครับ
อุกอาจแล้วก็ค่อนข้างจะโหดเยี่ยมนะครับ
ก็มีอย่างนี้ครับ สอบถามเมียผู้ตายแล้ว ที่พักอยู่กับผู้ตายอะ
วันนั้นเมื่อวานเนี่ย เขาก็บอกไม่มีประเด็นนี้นะครับ
ไม่มีประเด็นนี้เลยประเด็นเดียวคือไม่พอใจในเรื่องยืมตังค์
แล้วก็อาจจะเมาเหล้าด้วยเพราะดื่มเหล้ากันก็หมดไปประมาณพอสมควร
หลังจากนั้นนะคะตำรวจก็ได้ส่งชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่เร่งติดตามมือมีดรายนี้นะคะ
รวมถึงเพื่อนคนงานอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือเขาหลบหนีกันไปนะคะ
ประสานชุดพิสูจน์หลักฐานสามไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย
เพื่อหาวัตถุพยานเพิ่มเติมค่ะ
ล่าสุดตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนายกมลฤทธิ์ที่เขานั่งร่วมดื่มเหล้ากันอยู่ในวงเล่าเนี่ยนะคะ

อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะว่าเหตุการณ์เป็นอะไรยังไงบ้างมีส่วนร่วมในการก่อเหตุหรือเปล่า
ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับในดำต่อไปนะคะ
ในดำตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะคะเนี่ยค่ะไปยืมเงินเขาร้อยหนึ่ง
คาดว่าจะยืมเงินเพราะว่าอยากจะไปซื้อเหล้าต่อนั่งดื่มเหล้ากันจนเมาขอร้อยหนึ่งไปซื้อเหล้าต่อ
เพื่อนไม่ให้ยืมเขาบอกจะเก็บเงินไว้ใช้ในครอบครัวฆ่าเขาเลยอย่างนี้
ประเด็นหลักมันก็คือเรื่องกินเหล้าเนี่ยนะก็นำไปสู่การฆ่ากันตายนะครับ